ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการเตือนจริงเป็นอุทาหรณ์จริงที่ชนบุรีนะคะ
มีผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังจะขับรถออกจากหอพัก แต่ ครับ
เธอก็เลยไปเข็น แต่พอเข็นมันเป็นทางแบบทางลาดอะค่ะ เข็น
รถมันไหลเธอแก้ปัญหาด้วยการเอาตัวไปขวาง แต่พอเอาตัวไปขวางรถมันแบบ ครับ
พอดี เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่จริงจริง แล้วมันแรงค่ะตัวเธอเนี่ยถูกกระแทกอัดกับเสาไฟ ครับ
บาดเจ็บ และต้องบอกเลยว่าเจ็บหนักนะคะเจ็บหนัก
มันเป็นเนินลงไปพอดีเธอเข็นแล้วมันโอ้โหมันไม่หยุด
เนี่ยนี่นะคะนางสาวจิราพรคำพันน้อยค่ะ
อายุสี่สิบหกนะคะนักวิชาการยุติธรรมชำนาญการ
คือกำลังจะขับรถออกจากหอพัก
แต่รถเก๋งสีดำขวางอยู่
ก็เลยเข็นรถเก๋งสีดำคันนี้
แต่อย่างที่เห็นในภาพคือมันเป็นเนินทางลง
รถมันไหลแรง
ตัวไปขวางแล้วพยายามจะดันดันดันดันดันเอาไม่อยู่ โอ้โหเธอไปกระแทกกับเสาไฟเนี่ยเจ็บแบบนี้คนก็ต้องแบบ ครับ
ให้ดมยาดมพัดกันอย่างเงี้นะคะ โชคดีไม่มีรถขับผ่านมาพอดีนะ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้เอง
ตำรวจสพเสม็ดกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกแบบรถไหลมากระแทกกับเสาไฟได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะเธอก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวดขาขวาเนี่ยเหมือนกับเจ็บหนักนะคะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ตรวจสอบภายในอาคารตรงนี้นะคะมันเป็นลักษณะของหอพักนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีก็มีรถเก๋ง
กรุงเทพมหานครจอดอยู่อันนี้ก็คือรถของตัวนางสาวจิราพรนะคะ
ของคนเจ็บอะนะคะรถจอดอยู่ด้านในจากการสอบถามคนดูแลหอพัก
เขาก็บอกว่าปกติเนี่ยคนเจ็บเขาก็จะมาที่หอตอนกลางคืนออกไปทำงานตอนเช้าของทุกวัน วันนี้
ปภ ได้ออกกะเลิกงานไปแล้วไม่มีรอปภช่วยเข็นรถ
คนเจ็บเขาเลยเข็นเองแต่ดูจากในกล้องวงจรปิดนะคะ
คือคนเจ็บเนี่ยเข็นรถไปที่ด้านหน้าของหอพักซึ่งมันเป็นลักษณะเป็นเนิน
ถ้าเข็นรถเดินหน้าไปก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
คือคนเจ็บเขาคงคาดไม่ถึงว่าเข็นรถแล้วมันจะแบบไหลลงเนิน
แรงและเร็วจนถึงขั้นทำให้เธอเจ็บ คนดูแลหอพักก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ครับ
ก็ต้องเตือนภัยก็แล้วกันผู้หญิงกำลังอาจจะน้อย
แรงน้อยสู้แรงรถไม่ไหวแน่ยิ่งเป็นเนินแล้วมันไหลแบบนี้
เอาไม่อยู่สู้ไม่ไหวอะค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคนดูแลหอพักนะคะ
ดูตรงดูนิดนึงเราถอยถอยรถอะไรเพราะรถมันไหลได้เพราะว่ามันไม่มีเกียร์ด้วยแล้วเราแล้วพี่เขาเป็นผู้หญิงนะคะน่าจะแบบอันตราย คุณผู้ชมคะคือรถของคนเจ็บเนี่ยนะคะเป็น Honda City สีบรอนเทา
ทะเบียนสองกไก่นหนูห้าหกหกแปดกทมนะคะ ส่วนรถที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรถสีดำ ครับ
ทะเบียนงองูนหนูห้าสี่เจ็ดเจ็ดชลบุรีเนี่ยมันเป็นรถที่เข็นแล้วก็ไหลแล้วก็ไปชนนะคะ
เพราะว่ามันจะมีรอยบุบได้รับความเสียหายนะคะเจ้าของรถเก๋งก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร
เขาก็เรียกประกันมาเคลมแล้วก็จัดการตามขั้นตอนของทางบริษัทประกันภัย
ที่จะมีการดำเนินการซ่อมรถยนต์กันต่อนะคะครับ โอ้โหแต่รถคือรถรุ่นนี้ดูเหมือนรถเก๋งแต่ความจริงมันหนักนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยพอมันไหลเป็นเนินมันมีแรงแบบแรงส่งเยอะอะค่ะอืม
ก็เหมือนที่ผู้ดูแลหอตรงนี้บอกคือถ้าเข็นขึ้นหน้าเนี่ย ค่ะมันก็จะเป็นทางตรงไม่ได้เป็นทางลาด
ก็อาจจะปลอดภัยกว่านี้ อันตรายนะครับ